ปอแล้วก็โรเบิร์ตเองเมื่อวานตำรวจแจ้งสองข้อหานะคะ
ก็คือแจ้งความเท็จแล้วก็ทำลายหลักฐานนั่นก็คือการทิ้ง
ขวดแก้วเนี่ยลงในแม่น้ำและเมื่อวานนี้
สองคนนี้ก็เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับ
ตำรวจสภเมืองนนทบุรีด้วยนะคะ
หลังรับทราบข้อกล่าวหาเสร็จหลังการสอบสวนเสร็จ
ทั้งคู่เนี่ยก็เดินทางออกด้านหลังโรงพัก

ก็ตามไปด้วยเหมือนกันนะคะไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
นี่เป็นจังหวะที่วิ่งขึ้นรถที่มาจอดรออยู่นะคะ
นักข่าวก็พยายามถามว่าพี่มีอะไรจะพูดหน่อยไหม

พอขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปอย่างรวดเร็วเลย
นี่เป็นภาพที่ไฮโซปอลกับโรเบิร์ตรีบวิ่งลงบันได
ที่จอดรออยู่ที่ด้านข้างของโรงพักเมืองนนทบุรี
คือวิ่งไปอย่างเร็วจีเลยอะหลบนักข่าวหนีนักข่าวออกไป
หลังทั้งคู่ถูกสอบปากคำนานกว่าสี่ชั่วโมง
ในสองข้อหาที่ถูกแจ้งเพิ่มเติมนะคะ
ก่อนหน้านั้นนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าปอ
แล้วก็นายภัยบูลศรีกาญจนานันท์หรือว่าโรเบิร์ตเนี่ยไป
ไปรายงานตัวที่สภ.เมืองนนทบุรีรอบที่สามตามกำหนด
โดยไฮโซปอเนี่ยเดินทางมาก่อนค่ะ
ด้วยรถหรูออดี้สีเทาทะเบียน สี่สี่สี่สี่ กรุงเทพมหานคร
พอมาถึงหน้าโรงพักปอก็รีบลงจากรถ
แล้วก็เดินขึ้นไปห้องสอบสวนชั้นบนทันทีค่ะ
โดยปิดวาจาคือไม่ตอบคำถามนักข่าวเลย
จังหวะที่นักข่าวพยายามไปสอบถามนะคะ
สุดท้ายก็ไม่ได้พูดแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไร
นักข่าวแม้แต่คำเดียวนะคะ
ส่วนโรเบิร์ตตามมาที่หลังค่ะ
โรเบิร์ตมาด้วยรถพอร์ชสีน้ำเงินป้ายแดงคันนี้ค่ะ
ก่อนที่จะมาจอดหน้าประตูเนี่ยโรเบิร์ตให้คนขับรถเนี่ยวนรถรอบโรงพักสองรอบ

ก่อนตัดสินใจไปจอดรถที่ประตูข้างโรงพักเพื่อหลบนักข่าว
แล้วก็แยกเข้าคนละประตูกันกับปอ

สื่อมวลชนกลุ่มหนึ่งก็รออยู่แล้ว
โดยโรเบิร์ตปิดวาจาเช่นเดียวกันนะคะ
ไม่ได้เอ่ยปากไม่ได้พูดกับสื่อมวลชนเหมือนกับปอเลย
นักข่าวยิงคำถามไปหลายคำถาม
แต่ก็ได้ความเงียบกลับมา
ดูบรรยากาศช่วงนี้นิดหนึ่งค่ะ
มีคนที่บงการเรื่องนี้อยู่ปัดความรับผิดชอบครับคุณโรเบิร์ตครับ เงียบไม่ได้ไม่ได้ตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวที่พยายามสอบถามนะคะ

นอกจากมารายงานตัวครั้งที่สามแล้วนะคะ
ทั้งคู่ก็ยังต้องมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ในสองข้อหาที่ถูกแจ้งเพิ่มด้วย
ก็คือ หนึ่ง แจ้งข้อความอันเป็นเท็จ
กรณีที่ปอได้ให้การว่าดื่มสุราแล้วก็วาย

ขวดแต่เจ้าหน้าที่ก็มีหลักฐานว่าดื่มมากกว่านั้น
แล้วก็สองทิ้งสิ่งของหรือว่าสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำ

ซึ่งข้อหาที่สองเนี่ยอาจเกี่ยวเนื่องไปถึง

นั่นก็คือขวดแก้วที่พนักงานสอบสวน
มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในภายหลังนะคะ
โดยหลังการสอบปากคำนานกว่าสี่ชั่วโมงทั้งคู่ใช้หลักฐานเป็นเงินสดประกันตัวไปคนละ สองแสน บาทนะคะ
ก่อนจะวิ่งลงบันไดทางห้องน้ำโรงพักเพื่อหลบนักข่าวออกไป
ขึ้นรถเก๋งรุ่นเก่าที่มาจอดเทียบรออยู่แล้วนะคะ
เนี่ยคันนี้สีเหลืองสีบรอนทองคันนี้นะคะแล้วก็ขับออกไปจากโรงพักอย่างรวดเร็ว
ส่วนรถหรูของทั้งสองคนที่พามาส่งเนี่ยจอดรออยู่นอกโรงพักละ
หลังจากนั้นก็ขับตามกันออกไปอะค่ะ